ที่ร้อยเอ็ดกันหน่อยค่ะแหมเหตุการณ์นี้สำหรับคนที่เลี้ยงหมูแล้วก็กำลังจะขายหมูใน เวลาอันใกล้นี้แต่ปรากฏว่าเจอคนร้ายค่ะไปขโมยหมูแล้วก็เอามีดพระเนี่ยตัดขาหลังของหมูที่เขาเลี้ยงไว้อะค่ะ โอ้โห อา
ตัดขาหลังของมันแล้วมันก็นอนตายอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ ตำรวจตอนนี้เร่งล่าตัวเลยคาดว่าจะเป็นคนในพื้นที่นี่แหละ โอ้โห ครับ
ตามมาดูกันหน่อยนะคะผู้สื่อข่าวเนี่ย ก็มาจากเนี่ยนี่นี่นี่
ถูกคนร้ายเอามีดพระตัดขาหลังของหมูไปเหลือแค่ครึ่งตัวท่อนบนนะคะนะคะ
นอนตายคาคอกอย่างเห็นแล้วสลดหดหู่นะคะผู้สื่อข่าวไปดูในจุดเกิดเหตุที่บ้านหนองใหญ่
ตำบลหนองใหญ่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพบกับนายสม

คือเขาเพิ่งไปแจ้งความมานะคะตำรวจก็มาตรวจสอบ
แล้วก็เก็บหลักฐานเป็นมีดพระด้ามยาว
ซึ่งคาดว่าอันนี้แหละค่ะคือที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ
คือถ้าดูจากการตายของหมูเนี่ยคาดว่าคนร้ายงัดคอกหมูด้านข้าง
เพื่อที่จะปล่อยหมูในข้อประมาณสิบตัวออกไป

จากนั้นเหลือหมูตัวผู้ตัวใหญ่เอาไว้
มันหนักประมาณเจ็ดสิบกิโล
อันนี้คือมีดที่เป็นหลักฐาน มีดอันนี้ ครับ
คือหมูตัวใหญ่เนี่ยคาดว่าคนร้ายน่าจะเอาท่อนไม้เนี่ยตีที่หัวมันจนมันตายแล้วก็ใช้มีดอันเมื่อกี้ค่ะเฉือนเอาสะโพกและขาหลังของมันไป โอ้โหมันยากมากนะครับ
มันต้องถือถือถือถือถือเอานะ คือมันเป็นเพราะมันตัวใหญ่หรือยังไงคะ ผมว่าเขาเอาไปไม่ไหว
ก็เลยตัดเฉพาะส่วนที่เอาไปไหวนี่ผมเดานะ
คือหมูเนี่ยคือเขาก็เลี้ยงมาเพื่อที่จะขาย

เจ้าของเขาบอกว่าเดี๋ยวออกพรรษาเนี่ยเขาก็จะขาย
ราคาตัวหนึ่งก็ได้เจ็ดพันแปดพัน
แล้วเขาก็จะเอาเงินมาลงทุนเลี้ยงหมูใหม่

รู้จักทางเข้าออกเป็นอย่างดี

เนี่ยค่ะแล้วทิ้งไว้แบบนี้
น่าเห็นใจจริงค่ะไปฟังเสียงกันหน่อยนะคะ คนมาลักก็คือพวกติดยาติดหมาในตำบลนี่แหละครับครับ